มาดูพฤติกรรมของชายคนนี้ค่ะ
ผมขอโทษพี่ผมที่ทำกฎเวแต่นี่ผมผิด แล้วเนี่ยพี่เฟี้ยงขวด
แตกยับหมดเลยเนี่ยแล้วเด็กเด็กมันวิ่งเล่นกันแล้วเหยียบขึ้นมาทำไงอะ ที่ ที่ห้องสีชมพูอะเขา พี่พี่ พี่ เขาอยากฆ่าฆ่าผมอะเขากระทืบผมสองครั้งอะเมื่อกี้ พี่ไปกวนอะไรเขาหรือเปล่าล่ะ ผมผมไม่ได้
เหตุการณ์คือสี่เมษายนเที่ยงคืนกว่านะคะ ครับ
เขาก็บ่นกันว่าไม่ต้องนอนกันพอดีนี่ค่ะ
ชายคนนี้เป็นชาวเมียนมาค่ะ
ถอดเสื้อแล้วก็เนี่ยเดินอยู่หน้าห้องพักเหมือนเมา
คนที่อยู่ในคลิปเหมือนเขาก็ตำหนิว่าเสียงดัง
พูดจะเสียงดังมันรำคาญ
ชายชาวต่างด้าวคนนี้ก็พยายามจะบอกว่า
เนี่ยมีคนอยู่ในห้องอยากจะฆ่าทำร้ายตัวเองกระทืบเขาอะไรอย่างนี้
ก็เมาแหละเอาจริงพี่อุ๋ยก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
สุดท้ายก็ไหว้สวยไงสุดท้ายกลายเป็นยกมือไหว้งามเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่อพาร์ทเมนต์ที่เกิดเหตุค่ะ
ไปพบกับเจ้าของคลิปนายศิวนาศอายุสามสิบปี
เขาก็เล่าว่าตอนเกิดเหตุพฤติกรรมของชายชาวต่างด้าวคนนี้นะ
เมาแล้วอลวาดเอาขวดเบียร์ปลาใส่ทางเดินปลาลงไปจากตึก
ถีบประตูเหล็กก่อกวนเพื่อนข้างห้อง
ตอนแรกก็เอ๊ะเขามีปัญหาส่วนตัวอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
แต่สุดท้ายเจ้าของคลิปบอกว่าทนไม่ไหว
ต้องออกมาเตือนแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
ล่าสุดตอนนี้ชายคนนี้คนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ

คงทนไม่ไหวไปลุมทำร้ายเลยอะ
แล้วมั้งคือมันมันดึกแล้วนะพี่
พรุ่งนี้วันจันทร์ต้องต้องทำงานกันนะพี่
ผมก็เลยถามว่าพี่เป็นยังไงพี่เสี้ยนมวยเหรอหรือว่ายังไง
เขาบอกเปล่าครับพี่เขาเออห้องนู้นห้องนี้ติดค่าไฟ

ด้วยเขาเมาด้วยแล้วฟังเขาไม่รู้เรื่องด้วย

แต่ผมดูแล้วชั้นผมก็น่าจะมีผมเนี่ยที่เป็นวัยรุ่นที่สุดอะไรประมาณเนี้ย
แล้วมันมีเด็กมีเด็กด้วยไงพี่
ก็เลยเลือกที่จะเปิดประตูออกมาแบบระงับดีกว่า
เพราะว่าถ้าไม่มีใครระงับเขาก็จะเป็นอยู่อย่างนี้

บ่อยพี่เดือนนึงนี่ต้องมีสามสิบวันนี้ต้องมีสิบห้าสิบหกวัน
ขึ้น เราได้แจ้งไปทางนิติคอนโดหรืออะไร ก็ไม่มีใครกล้าก็อย่างว่าพี่มันด้วยหลาย
ตึกด้วยแล้วตึกที่เช่าอยู่มันเป็นหลายตึก บ่อยขนาดไหนเดือนนึงก็มีสิบห้าสิบหกวัน ครึ่งหนึ่งอะ

จุดที่เกิดเหตุเศษขวดแตกเต็มเลย
มีคราบเลือดที่พื้นทางเดินด้วยนะคะ

ผู้ก่อเหตุอลวาดแบบนี้เป็นประจำ
ตอนแรกก็ไม่กล้ายุ่งกลัวว่าจะเกิดอันตราย
ไม่กล้ายุ่งกับเขาอะเพราะผมไม่กล้าเปิดประตู

ว่ามันเป็นยังไงมันเขาเขาอยู่ยังไง
เป็นอย่างนี้มานาน เออเป็นประจำเป็นมาทั้งนาน
ไม่น่าถึงปีอะ ไม่น่าถึงปี เข้ามาอยู่ใช่ปะ เออมัน
มันมาอยู่กับคนอื่นมันไม่ทำงานเขาก็ย้ายออก
แล้วก็อะไรมันติดค่าไฟเป็นสามพัน
เลยเขาได้ตัดไฟมันเป็นยี่สิบกว่าวันเพิ่งมาติดวันสองวันนี้เอง

อืม แถวนี้ไม่ได้นอนกันทั้งคืนเลย เราได้
แจ้งนิติหรือแจ้งอะไรไปไหมพี่
เขาแกล้งตำรวจมานะแต่ตำรวจก็ไม่ได้ไปคืนนั้นที่มาอารวาส
บ่อยไหม มันก็
นานทีนะไม่ใช่บ่อยนะแต่วันนั้นทั้งคืน
คุณผู้ชมคะเราเจอตัวผู้ก่อเหตุค่ะ

เขาเป็นชาวไทยใหญ่นะคะดูสภาพเขาค่ะ

หน้านี่รอยฟกช้ำปากแตกเลือดออกหู

นี่รอยขีดขวนเต็มตัวเลย
คือเทียบกับในคลิปนี้หน้าบวมไปเลยนะ

คือผมไม่พอใจที่เพื่อนทิ้งให้จ่ายค่าเช่าห้องคนเดียว

ก็เลยเนี่ยโมโหเพื่อนเลยสร้างความวุ่นวาย
คนที่อยู่ห้าห้องอะ

ครับ ห้าห้องเลยนะเขารวมตัวกัน มากระทืบ มาเตะแล้วเน้นที่หน้า ห้าห้องเลยเหรอ โอ้โห

จนแบบคนเห็นก็ต้องมาห้าม
หลังเกิดเหตุในนิดบอกว่าขอไปอยู่ที่อื่นก็แล้วกัน
ไม่อยากมีเรื่องแล้วเข็ดแล้วจริงแล้วก็จะเลิกดื่มเหล้าถาวรไปเลย

เขาบอกอย่างนี้แหละผมไม่ไป

ตอนมันมัน จะเกือบสี่ทุ่มแล้วประมาณเก้าโมงครึ่งครับ

ถ้าเจ้าของบอกว่าไม่ให้อยู่

กินเหล้าอย่างนี้ไหม

ต้องเลิกแล้วนะตายนะครับ
ถ้าเลิกดื่มเหล้าได้จริงก็จะดีมากนะคะ

มันก็โหดไปไหมพี่อุ๋ยหรือยังไงอะ โหดฮะ

จริงรวมตัวกันจับตัวให้ตำรวจหรืออะไรก็ว่าไปเนอะ
ไม่รู้สิมันเนี่ยก็แผลเขาเต็มตัวไปหมดเลย
ทีนี้มาดูภาพจากกล้องวงจรปิดนิดนึงทีมข่าวของเราได้มานะคะ
เห็นภาพในนิดลงไปหยิบขวดเปล่า
แล้วก็ไปปลาขวดทุบขวดแตกสร้างความวุ่นวาย
เนี่ยเห็นไหมหยิบขวดมานี่ขวดแตกแบบนี้
แล้วสุดท้ายก็ไปโดนลุมกระทืบไง โอ้นี่อุตส่าห์ลงมาเอาถึงข้างล่าง
คนเห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าได้ยินเสียงในนิด
แล้วก็ได้ยินเสียงดัง ในนิดโวยวายได้ยินเสียงอีกทีคือตุบตับตุบตับตุบตับ ใน ครับ

อย่าไปแบบวันเว้นวันเดือนหนึ่งสิบห้าวันเนี่ย
ที่อื่นเขาก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกันนะ